มีปัญหาเรื่องที่ดินเกิดขึ้นนะครับในครอบครัวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ที่เพชรชบุรีนะครับสุดท้ายก็ยิงกันตายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง สิบสามนาฬิกาของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ
วันเสาร์ที่ผ่านมา ตอนที่เขาไปเจอศพกันนะครับ
อยู่ที่ใต้สะพานบ้านยางชุมหมู่หกตำบลกลัดหลวงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ท้องที่สพท่าไม้รวก ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ชื่อนายสว่างสินธานีไกรชื่อเล่นชื่อจ้อง อายุสามสิบแปดปี
กระสุนนี่เข้ากระโหลกศีรษะด้านหลังนะครับทะลุตาซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิต
ส่วนคนก่อเหตุนะฮะ ชื่อนาย อัธรินมะพุกชื่อเล่นชื่อเขียว
อายุสามสิบห้าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายนะครับ
คือพ่อกับแม่เขาเนี่ยคู่นี้พ่อกับแม่เขาเป็นพี่น้องกัน
เขาก็เลยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับนี่ฮะผู้ตายกับผู้ก่อเหตุนะครับ
ส่วนปมสาเหตุมาจากเรื่องที่ดินนะครับ
เป็นปัญหาที่ทะเลาะแล้วก็พิพาทกันไว้ โดยฝั่งของผู้ตายนะครับ
คือนายสว่างสินเนี่ยเขาเคยใช้ที่ดินของครอบครัว นะ
มาเอาทำประโยชน์ต่างนะครับ แต่ทีเนี้ยมันเป็นที่ดินของรัฐ
สุดท้ายที่ดินนี้ถูกเปลี่ยนถ่ายเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์
เพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับที่ส่วนรวมนะครับ
วันเกิดเหตุ นายอัธรินที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยนะครับ
เอารถไถเนี่ยไปปรับหน้าดิน ตรงที่ที่เคยทำกินของนายสว่างศิลป์
แต่ตอนหลังเนี่ยเขามาประกาศเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับ
พอนายสว่างสินเห็นนะครับก็เลยไปถามบอกมาทำอย่างนี้ได้ยังไง

แล้วก่อนหน้านี้สองคนนี้เขาเคยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันอยู่แล้ว
ถึงขั้นเคยด่าทอหยาบคายกัน
คราวนี้นายอัธรินก็เลยทนไม่ไหวนะฮะ
จังหวะนั้นชักปืนขึ้นมาเลยนะครับพกปืนอยู่พอดี
ยิงเนี่ยกระสุนเข้าแสกหน้านะครับ
ทำให้นายสว่างสินเสียชีวิตคาที่เลยนะฮะ อ่า

เมื่อกี้มีคลิปใช่ไหมตรงที่เกิดเหตุนะฮะ

ตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบนะฮะ
วันนี้นะครับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับคือไปพูดเรื่อ
ได้คุยกับพี่สาวของผู้ตายนะฮะ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าไอ้ที่ดินเจ้าปัญหาเนี่ยเป็นที่ดินเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เศษ

จนกระทั่งปีที่แล้วมีการสร้างทางหลวงตัดผ่าน
เขาก็เลยเวียนคืนให้เป็นที่สาธารณประโยชน์
แต่ยังอนุญาตให้ทางครอบครัวของเธอมีสิทธิ์ใช้ทำกินได้
เช่นเลี้ยงวัวหรือว่าทำการเกษตร ผู้ก่อเหตุคืออัธรินเนี่ย
เขาก็เลยเอารถไถไปปรับหน้าดินโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวใคร ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่ยังเป็นที่ดินของแม่อยู่เนี่ย
น้องเธอเนี่ยทำกินอยู่น้องของเธอก็คือสว่างสินผู้ตาย
ทีนี้สว่างสินเขาก็ไม่พอใจประกอบกับก่อนหน้านี้สว่างสินกับอัธริน
เขาก็เคยมีปัญหามีเรื่องมีปากเสียงด่าทอกันตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
จนกระทั่ง เมื่อวันเกิดเหตุ อัธรินเขาก็เอารถไถเนี่ยไปปรับหน้าดินอีก
ทีนี้สว่างสินก็ขี่รถไปเห็นพอดีก็ทะเลาะกันอีก
แต่คราวนี้ถึงขั้นยิงกันตายนะครับ อัธรินนี่พกปืนไปด้วยก็เลยชักปืน
มาแล้วก็ยิงใส่เขานะฮะเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ทั้งที่ความจริงก็เป็นเครือญาติกันเลยนะลูกพี่ลูกน้องกันเลย
โตมาด้วยกันเลยนะครับ ฝั่งพี่สาวของผู้ตายยืนยันว่าทางครอบครัว
ไม่ได้ติดใจแบบอยากได้ที่ดินผืนนั้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับที่ดินผืนนี้
ส่วนตัวรู้สึกว่าคนก่อเหตุคือนายอัธรินทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ตอนนี้ครอบครัวก็กังวลมากเนื่องจากนายอัธรินมือยิงได้รับการประกันตัวออกไป
ก็เลยกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
คิดว่าตัวเองมีมียศมีตำแหน่งแล้วใช่ไหมถึงจะทำอะไรก็ได้
ใช่ที่มันเป็นที่ของเราเราก็ยังมีสิทธิ์อยู่
ถึงจะโดนเวรคืนเรามีสิทธิ์เรามีสิทธิ์ที่เราจะทำอะไรก็ได้
ถ้าตามใดที่หลวงยังไม่มาบอกว่าเออจะเอาที่คืนนะ
มันรุนแรงเกินไปเนี่ยเขาเหมือนเขาเตรียมการแล้วน้องพี่ไปมือเปล่าอะ
การสูญเสียแบบนี้สูญเสียในที่ของเราเองมันรู้สึก
ต่อยตีกันก็ได้ มันไม่ต้องถึงขนาดนี้นี่มันโหดร้ายเกินไปอะค่ะ
ภรรยาของผู้ตายนะครับ อายุสามสิบเก้าปีนะฮะภรรยา
ส่วนผู้ตายอายุสามสิบแปดนะฮะนายสว่างสิน
วันนี้เธอก็นำข้าวเหนียวหมูปิ้งนมน้ำ
เอาไปให้กับดวงวิญญาณของสามีตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าตัวเธอนำข้าวกับนมมาให้สามีทุกเช้า
เวลามาทำงานตอนยังมีชีวิตอยู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน
ว่าสามีจะถูกคนสายเลือดเดียวกันพี่น้องกันลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยมายิงกันตาย
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าที่ผ่านมาสามีเธอคือนายสว่างสิน ไม่เคยหาเรื่องใครมาก่อน
ไม่เคยคิดทำร้ายใครด้วย เชื่อว่านายอัธรินคนก่อเหตุ
คงจะเตรียมการไว้แล้วไม่อย่างนั้นจะพกปืนติดตัวไว้ทำไม
เธอบอกเธอโกรธแค้นมาก คือถ้าแค่ชกต่อยนะหรือว่ายิงแขนยิงขา
หรือพิการก็ยังดีมันยังพอได้เห็นหน้ากันยังได้พูดได้คุยกันได้ดูแลกันบ้าง ค่ะ
แต่นี่ยิงกันแบบยิงเข้าหัวแบบทะลุเบ้าตา

กะตั้งใจฆ่าให้ตายเลยหรือเปล่า นี่ภรรยาผู้ตายเขาถามนะฮะ อืม
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ ไม่อยากให้สามีต้องตายฟรี
เพราะเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย เขาก็ทำกินเลี้ยงครอบครัวของเขา
เพราะอยากบอกอะไร ก็จะทำให้ดีที่สุดที่อยู่ข้างหลังนะ
ถ้ากลับมาได้ให้เองพิการดีฟ่าได้เลี้ยงดูกันให้เงินทุกวัน
กำลังใจมีอยู่แค่คนเดียว เราไม่เราทำอะไรไม่ดีเขารับเราได้

แค้นมากตอนนี้แค้นสุด
เขากะว่าเอาให้ตาย จะยิงแขนยิง ใช่ยิงแขนยิงขาให้พิการเรารับได้นะ

ทำอันนี้ดีฟ่า ฝั่งของผู้ก่อเหตุทางครอบครัวผู้ตายบอกว่าได้ประกันตัวออกมานะครับ
ทางฝั่งนี้เขาเลยกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย นี่คือผู้ก่อเหตุนะครับ
อัธรินนะฮะวัยสามสิบห้าปี คุณสุชาดาก็ไปที่บ้านของเขานะครับ
หลังจากสพท่าไม้รวกเนี่ยให้ประกันตัวออกมา อ่า
แต่ทางบ้านบอกยังไม่ได้กลับมาที่บ้านเลย นะฮะ ค่ะ
ได้คุยกับแม่ของคนก่อเหตุนะครับบอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
แม่ยังไม่ได้เจอหน้าลูกชายเลยนะฮะ แม่ไม่รู้สาเหตุที่ลูกชายก่อเหตุเหมือนกัน
ที่มายิงลูกพี่ลูกน้องกันตายแบบนี้แต่แม่ก็ยืนยันได้เหมือนกันว่า
ในฝั่งของลูกชายแม่เนี่ยไม่เคยทำร้ายใครก่อน
ช่วงเกิดเหตุแม่เองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ก็เสียใจเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว แม่ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน
ขณะเดียวกัน แม่ของคนก่อเหตุบอกว่ายังไม่กล้าไปพบกับครอบครัวทางฝั่งนั้นนะครับ
ผู้ตายคือนายสว่างสินก็คือหลานชายของเธอ
แม่เองก็ยังไม่ได้ฟังจากปากลูกชายแม่ด้วย ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่สำคัญคือทางฝั่งนั้นเขาก็ยังโศกเศร้ากันอยู่
ถ้าเกิดไปตอนนี้ เกิดเขาโกรธแค้นขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันก็อาจจะยุ่งกว่านี้ก็ได้

แม่ยังไม่ได้เจอลูกแม่ยังไม่ได้คุยกันว่ามันเป็นยังไงมายังไง
แต่อย่างนี้เขาก็กล่าวหาว่าไปทำลูกเขาแต่แม่ก็ยังไม่ได้คุยกับลูก
จนเขาโดนประกันตัวไปเขาก็ยังไม่ได้มาบ้านมาอะไรเลย
ที่ตรงนั้นจริงแล้วก็มันก็เขาก็เว้นขืนไปแล้วเว้นขืนทางหลวงไปแล้ว
มันเกิดไปแล้วแม่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้
ก็ต้องได้พูดว่า ก็ว่ากันไปตาม กฎหมาย
เมืองต้นนายอัธรินนะครับถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องของการพาอาวุธปืน
เรื่องการยิงปืนด้วย โดยพนักงานสอบสวน
ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์ห้าแสนบาทนะฮะ